พาไปดูความสนุกที่อุ่นในหัวใจเหลือเกินนะคะ
สำหรับนักร้องระดับตำนานตัวพ่อตัวแม่เลยทีเดียวค่ะพี่เบิร์ตนั่นเองนะคะ
ไปกี่ปีกี่ปีโอ้โหยังเรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็สร้างความสนุกให้กับแฟนเพลงได้ตลอดเลยค่ะ

ซิงกิ้งเบิร์ตของพี่เบิร์ดทงชัยนะครับ
ขนเพลงฮิตตามคำขอมาเพียบเลยค่ะ
ทั้งเพลงที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
รวมไปถึงเพลงเก่าในอัลบั้มที่ไม่ค่อยได้ฟังกันนานนะคะ
และแขกรับเชิญบนเวทีคุณขาหุ่นแน่นลืมจริง
ไม่ว่าจะเป็นสแตมอภิวัฒน์โบสุนิตาโดมจารุวัฒน์โตศักดิ์สิทธิ
แล้วก็หมิวบูมบูมแคชนะคะที่มา featuring กับพี่เบิร์ตด้วย
ชมภาพความประทับใจเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ
คือร้องได้ทุกเพลงอะ ใช่โตมากับเพลงพี่เบิร์ด